พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ควายหลุดออกมาจากคอกเลี้ยง
พอหลุดออกมาก็วิ่งเข้าเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม

จนมีคนได้รับบาดเจ็บไปห้าคน
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
เห็นควายเนี่ยแป๊บเดียวแต่คนวิ่งเข้าไปเนี่ย

ขนาดเห็นภาพแค่แวบเดียวนะคุณอ รัชพรคือคิดว่า
เขาคงเขาคงตะเลิศคงตกใจนะคะแล้วก็ตื่นด้วย
เนี่ยค่ะเป็นภาพที่ควายก็วิ่งออกมาหลุดออกมาจากคอกค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็วิ่งไล่ไปเข้าเมืองเลยนะแล้วก็ไปทำร้ายคนอะนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีควายตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ

จากถนนพิศนุโลกบึงพระผ่านเข้าใจกลางเมือง
มีตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญสถานก็ขับรถตาม
เพื่อที่จะไปสกัดแต่ว่าไม่ทัน
ควายก็วิ่งผ่านสี่แยกธนารักษ์ไปถึงวงเวียนหอนาฬิกา
วิ่งขึ้นสะพานเอกาทศรษโอ้โห
แล้วก็วิ่งเร็วคนก็ตกใจ
ควายเองก็ตกใจ เพราะว่ามีเสียงรถมีเสียงแตรใช่ค่ะ
ควายก็เลยตกใจไปไล่ควิดคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็พอวิ่งไปถึงถนนพระลือแถวคู่เมืองบริเวณโรงเรียนอนุบาลป้อมเพชร
ก็ไปไล่ควิดทำร้ายชายวัยกลางคนจนได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นวิ่งเข้าไปหลบค่ะหลบอยู่ในโรงเรียนอนุบาลป้อมเพชรเจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ติดตาม
หลังจากนั้นก็วิ่งเตลิดไปอีกไปหลบในบ้านหลังหนึ่ง จนเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปจับ เจ้าหน้าที่ก็ถูกไล่ขวิดเหมือนกัน กลุ่มเพื่อนก็ต้องรีบกรูเข้าไปช่วยค่ะ ค่ะ
ทำให้คราวนี้ควายก็วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในป่าแถวชุมชนประชาอุทิศ
เจ้าที่ประสุทธิ์ก็เนี่ยค่ะยิงยาสลบ ควบคุมตัวไว้ได้
ฟังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาแจ้งตรงคลังน้ำมันบึงพร้ามาก่อน แล้วก็นี้มันก็วิ่งข้ามทางรถไฟมาซัมมนัน อืม
แล้วก็ผ่านหน้าตึกไอ้ชมรมหมาแมวผมก็เลยพอดีก็มากันเลย

ครับแต่ไอ้ช่วงจากทรัพย์อนันต์อะมันก็วิ่งข้ามลงคลองไอ้น้อยๆนะ
ขึ้นรางรถไฟแล้วมันก็เดินเดินกินหญ้าปุ๊บ
แล้วคราวนี้มันก็เดินมาเรื่อยจนมันไม่หยุดอะจนมาถึงไอ้ไอ้แยกไอ้ธนารักษ์อะไรนะ อ่า
รถก็บีบแต่มั่งอะไรมั่งไม่เคยคนไม่เคยเห็นนะ
มันก็วิ่งเลยคันนี้วิ่งตื่นก็ไล่ควิดเขามาเลยคันนี้

คาดว่าจะหลุดมาจากคอกเลี้ยงในเขตตำบลบึงพระ
พอวิ่งเข้าไปในตัวเมืองก็เลยตื่นตระหนกตกใจ
ตกใจรถตกใจเสียงแตรตกใจคนก็เลยควิดคนตามทาง

ระยะทางจากแยกบึงพระไปถึงชุมชนประชาอุทิศ

ที่ควายตัวนี้วิ่งออกมานะคะ
ล่าสุดรายงานข่าวก็แจ้งว่าควายตัวนี้อยู่ในการดูแลของตำรวจแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่วิ่งเร็วคือก็สงสารควาย
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัตว์ที่ถูกปกติสภาพแวดล้อม
อยู่ในทุ่งอยู่ในย่าอยู่ในคอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเวลาหลุดเข้าเมืองมาเป็นแบบนี้ทุกตัว

เขาจะ ตกใจ ค่ะสงสารควายสงสารคนที่ถูกทำร้ายด้วยเหมือน กันนะคะเขาไม่ชิน สงสาร
ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ